ปิดท้ายกันหน่อยนะครับเรื่องของศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นที่มีโปรแกรมในการป้องกันแชมป์โลกล่าสุดนั้นก็ได้รางวัลเกียรติยศอีกหนึ่งรายการครับ
ก็ถือว่าเป็นงานทุกปีนะครับทุกวันที่หกกุมภาพันธ์กำหนดให้เป็นวันมวยไทยอยู่แล้ว
เพื่อรำลึกถึงวันที่ สมเด็จพระสันเพชรที่แปดนะครับหรือว่าสมเด็จพระเจ้าเสือเสด็จขึ้นของราชด้วยพระองค์ทรงปรีชาด้านมวยไทยการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ
โดยสำนักคณะกรรมการกีฬามวยฝ่ายกีฬาอาชีพแล้วก็ กีฬามวยจึงได้จัดงานเชิดชูเกียรติวันมวยไทยครั้งที่เจ็ดครับ
ซึ่งเขาก็บอกว่ามีการฟิตซ้อมมาตลอดร่างกายสมบูรณ์ทราบดีว่าเอสตาด้านั้นก็วางแผนเตรียมที่จะแก้ทางมวยเหมือนกันตัวเองก็ไม่ประมาทส่วนเสียฮุยครับ ผู้จัดการก็บอกว่าไฟป้องกันแชมป์กับเอสตาด้าเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญเพราะว่าเป็นการเปิดตัวกับดาโซนนะครับ อยากจะทำผลงานให้ประทับใจแล้วก็ไม่ทำให้แฟนมวยคนไทยเนี่ยผิดหวังครับ